สำหรับบันทึกโลกของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้นักลงทุนทั่วโลกขวัญผวาครับ
เพราะว่านี่เองเป็นจุดสำคัญที่ทุกฝ่ายนั้นจับตามองอย่างใกล้ชิดว่า
อาจจะกลายเป็นจุดแตกหักและบั่นทอนเสถียรภาพ
ไม่ได้จับมือกันแน่นอีกตลอดไปครับ
เส้นตายในการชำระหนี้ของกรีซที่ต้องจ่ายคืนให้กับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ
ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
จัดการลงประชามติเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม
เพื่อให้ประชาชนลงคะแนนว่า
จะยอมรับเงื่อนไขของโครงการเงินช่วยเหลือของกลุ่มเจ้าหนี้หรือไม่
ซึ่งผลออกมาว่าประชาชนกว่าร้อยละหกสิบเอ็ดจุดห้า ลงคะแนนไม่ยอมรับเงื่อนไข
มีเพียงแค่ร้อยละ สามสิบแปดจุดห้า ที่ยอมรับ
จากฝ่ายที่หนุนให้กรีซออกจากยูโรโซน
กับฝ่ายที่ต้องการให้กรีสอยู่ในยูโรโซนต่อ
ภายใต้เงื่อนไขต่างๆของเจ้าหนี้
ด้านในพอลครุกแมนนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล
เคยแนะนำว่าทางที่ดีที่สุด
กรีซควรจะออกจากยูโรโซน

ซึ่งเป็นกลวิธีการลดค่าเงิน

เหมือนอย่างที่ไอซ์แลนด์และแคนาดา

ด้านคณะกรรมาธิการตรวจสอบความจริงหนี้สินกรีซ

ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพัน

เงินกู้ที่ปล่อยให้กรีซเป็นหนี้ที่ไม่มีเสถียรภาพ
และร้อยละเก้าสิบสองของเงินกู้

ในเรื่องที่เกี่ยวกับภาคประชาชนหรือภาคสังคม
แต่เป็นเงินช่วยเหลือภาคธนาคาร

เริ่มปรากฏเค้าลางตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย

ปัญหาหนี้สินของกริสในขณะนั้น
ลุกลามขยายวงจนกลายเป็นจุดเริ่มต้น
ทั้งที่กรีซเคยเป็นหนึ่งในประเทศ

ยังทำให้เกิดปัญหาโครงสร้างทางสังคมอ่อนแอ
บรรทอนความเชื่อมั่นในหมู่นักลงทุน

นำมาสู่การประท้วงมาตรการรัดเข็มขัด

เมื่อรัฐบาลกริสยังมีท่าทีเด็ดเดี่ยวกับเจ้าหนี้

เจรจาทางเลือกอื่นมากขึ้น

ประชาชนจะเดินต่อไปด้วยกันหรือไม่
ซึ่งผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน
พรรคซิริซ่าก็ได้กลับมาอีกครั้ง
พร้อมผ่านมาตรการรัดเข็มขัดรอบใหม่
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังได้รับเงินช่วยเหลือเป็นก้อนที่สาม